เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากองทัพเรือไทย
รวมทั้งกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา

บนดาดฟ้าเรือของเรือหลวงจักรีนรเบศค่ะ

ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ

กำลังฝึกร่วมกับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา

เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านการทหาร
และทดสอบเทคโนโลยีใหม่ๆของเรือรบไทย
พร้อมเรียนรู้การปราบเรือดำน้ำ
ที่จะเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในอนาคต

กองทัพเรือไทยประสบผลสำเร็จ เพราะ
ของสหรัฐ ด้วยเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำแบบที่ หนึ่ง หรือซีฮอคได้จำนวนหลายครั้ง อีกทั้งยังมีระบบโซน่าของเรือหลวงตากสินและเรือหลวงนเรศวร

จึงประสบผลสำเร็จคิดเป็นร้อยละ

แต่ยุทธวิธีการปราบเรือดำน้ำที่ดีที่สุด

จะต้องใช้เรือดำน้ำปราบเรือดำน้ำด้วยกันเอง
เพราะหากใช้เรือผิวน้ำค้นหา
จะต้องใช้เรือรบและอากาศยานจำนวนหลายลำ
จึงจะประสบผลสำเร็จได้
นอกจากฝึกปราบเรือดำน้ำแล้ว

เมื่ออากาศยานประสบอุบัติเหตุ
โดยเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำแบบที่
กำลังจำลองเหตุการณ์ถูกข้าศึกโจมตี
มีเพลิงลุกไหม้ได้รับความเสียหาย
จนนักบินต้องนำเครื่องลงจอดบนด่านฟ้าบินแบบฉุกเฉิน
จากนั้นสะพานเดินเรือได้กดสัญญาณเตือน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เตรียมอุปกรณ์เข้าช่วยเหลือ

จะเข้าไปยังจุดที่อากาศยานลงจอด
เพื่อใช้โฟมและผงเคมีดับเพลิง

จะเข้าไปช่วยเหลือนักบินและผู้โดยสารที่อยู่ด้านใน
เฮลิคอปเตอร์ซีฮอคมาอย่างพื้นที่ปลอดภัย

ก่อนจะคัดกรองส่งแพทย์ต่อไป
เจ้าหน้าที่ประจำเรือได้ปิดระบบไฟฟ้าทั้งหมด
จากนั้นได้เปิดไฟสีแดงพรางไฟมืด
เพื่อจำลองสถานการณ์เรือหลวงจักรีนฤเบศรถูกโจมตี

ประกาศแจ้งเตือนเรือถูกโจมตีด้านกลับขวา
เจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรือพบเห็น
จะต้องรีบเข้าไปดับเพลิงในเบื้องต้น
พร้อมตะโกนให้ชุดดับเพลิงเข้ามาระงับไฟ

ของเหลวไม่ให้ไหลผ่านจุดเกิดเหตุ

จึงจะเข้าไปสำรวจความเสียหายทั้งหมด
การจำลองเหตุไฟไหม้และอุบัติเหตุบนดาดฟ้าบินเรือ

ของการฝึกผสมภายใต้รหัสการเดียนซี สองพันสิบ
เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับกำลังพล

จะสามารถเข้าระงับเหตุได้ทันที